สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
อะกลับมาช่วงนี้โยกย้ายใส่เอวนะครับออกกำลังกายกันหน่อย

ถูกต้องค่ะก่อนที่จะไปหาอะไรใส่ท้องเนี่ยนะคะอยากถามคุณผู้ชมเหลือเกิน
ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณขาดไม่ได้เลยในชีวิตคืออะไร
ดิฉันเห็นช่วงที่แล้วคุณผู้ชมส่งมาเยอะแล้วนะ
บางคนบอกว่าโทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วตอนนี้
ดีแล้วเพราะฉะนั้นหยิบมือถือขึ้นมาส่งมาหน่อยแล้วกันว่าคุณขาดอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะบางทีบางคนก็อาจจะบอกว่าขาดดิฉันกับคุณชนะไม่ได้อะไรอย่างนี้
ส่งมาก็ได้ เสียงสองมาก

ผู้ชมก็ไลน์มาพูดคุย ร่วมสนุกกับเราจะได้สนุกสนานกัน ค่ะ
ส่งมาลุ้นจะตายได้ดูว่าข้อความของเราเนี่ยเมื่อไหร่จะขึ้น ขึ้นหรือยังอะไรอย่างนี้
ขึ้นแล้วก็ภูมิใจกันไปส่งกันมาเยอะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อยเข้าท้องกันเลยดีกว่า
กับเมนูยอดฮิตเกาเหลาเครื่องในหมู
ร้านนี้เนี่ยขายดีมากขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ

เครื่องในก็แน่นทุกวันเช่นเดียวกัน
ใครที่ชอบเครื่องในควรจะไปร้านนี้
ถูกต้องค่ะเกาเหลาเครื่องในหมูแบบเน้น
เครื่องเยอะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะ
เยอะจริงมีอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ
เป็นร้านเกาเหลาเลือดหมูของเจ๊หลี
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ลูกค้าเขามารอกันยาวแน่นร้านทุกวัน

เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านกันเจ๊หลี

เจ๊หลีบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะที่บ้านขายข้าวต้มกุ้ย

ต่อมาก็ทำเกาเหลาเลือดหมูกินกันเองในครอบครัว

พอเท่านั้นแหละก็เลยทำขายซะเลย
ตอนนี้จากตอนนั้นก็ขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะ
ขายทั้งเกาเหล่าเลือดหมูเครื่องในหมู
แล้วก็ข้าวขาหมูค่ะ
แต่ที่ลูกค้าติดอกติดใจสั่งกันเยอะ
ก็จะเป็นเกาเหลาเครื่องในหมู
เกาเหลาเลือดหมูอะไรประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ารสชาติมันกลม
เครื่องในหมูก็มีให้เลือกเยอะมากเพียบค่ะคุณ
นี่คุณดูอันนี้เป็นแบบว่ามาครบแล้ว

มีหมดเลยตับไส้อ่อนหัวใจหมูเสี่ยงจี้

ตับเหล็กกระเพาะหมูมาเพียบค่ะ

ฉันไม่มีหัวใจฉันจะไปตามหาหัวใจที่นี่
แล้วถ้าใครปอดแหกอยากได้ปอดที่นี่ก็ได้

หรือว่าบางคนชอบอะไรแบบตับหน่อย

เพราะว่าอันนั้นละเอียดไป

แล้วแต่ใครไม่ทานอะไรหรือทานอะไรก็เลือกสั่งกันได้
จนถึงขั้นมีคนเคยมาขอซื้อสูตรนะ

ต้องการที่จะให้มันเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเท่านั้น

ข้าวขาหมูร้านเจ๊หลีนี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน

ที่สำคัญคือให้เยอะเนื้อเยอะเครื่องแน่นมาดูราคากันนะคะ
ข้าวขาหมูสี่สิบบาทราคาเกาเหลาเครื่องในหมูห้าสิบบาท
ใครอยากจะไปลองความอร่อยก็ไปกันได้ที่ร้านเกาเหลาเลือดหมูเจ๊หลี
ริมถนนซอยเก้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีหรือว่าโทรสอบถามไปเลย
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะคะร้านเปิดตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
หยุดขายทุกวันพระค่ะ ไปทำบุญไปทำบุญเจ๊กับสายบุญนะ
ก็ไปสั่งกันเลยผมว่าถ้าผมไปเนี่ยถือแบงค์ร้อยไปใบหนึ่งค่ะ
ก็คือสั่งเอาเกาเหลาเครื่องในหมูแล้วก็ข้าวขาหมูจานหนึ่ง แล้วก็น้ำเปล่า
พอดีเลย หนึ่ง ร้อย บาท อืมสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคุณชนะเนี่ย พอดิบพอดีเลยทีเดียว อา ครับ
ก็คือเงินเพราะว่าเงินเนี่ยซื้ออาหารทานได้ ก็มีคุณผู้ชมส่งมานะ
เงินคือพระเจ้า ถูกต้องเงินเนี่ยให้ส่งมาอีกแล้วเนี่ยฮะ เงิน
บอกว่าเงินค่ะ เงินขาดเงินไม่ได้ใช่ป่ะหลายคนก็ส่งมาว่าแบบเงินบ้างหรือว่าอาหารบ้าง
เหมือนคุณชนะก็มีขาดอะไรไม่ได้อีกบอกเรามานะคะ เงินเนี่ยมันสำคัญ
บางคนบอกว่าหลายอย่างเนี่ยนะบางอย่างก็เอาเงินซื้อไม่ได้อย่างเช่น
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาเงินซื้อทั้งนั้นนะ พูดแล้วงงไหม เอองง
ไม่ต้องพูดดีกว่า งงจัง ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาทานของหวานกันบ้างดี กว่า
ขนมไทยพื้นบ้านโอ้โหร้านนี้ก็เป็นสูตรเก่าแก่โบราณเลยนะ
ขายมาตั้งห้าสิบปีแล้วร้านนี้อยู่ที่จังหวัดตรัง
ลงใต้กันไปเลยครับนี่ร้านนี้โอ้โหลูกค้าก็แน่นเหมือนกันนะ
น้องใบตองนะเป็นขนมไทยพื้นบ้าน
สูตรดั้งเดิม เจ้าของร้านก็คือนางจินดา หาทานยากนะอร่อยเนี่ย
นรงฤทธิ์หรือว่าจีเป้านะครับชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนั้นจีเป้า
จีเป้าก็เป็นชาวตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ก็อยู่ใกล้ๆตลาดสดย่านตาขาวแหละชาวบ้านเขารู้จักกันดี ค่ะ
ขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้วล่ะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยก็คือ
ใส่ใจใส่มันไปเลยใส่ใจทุกขั้นตอนคือไม่มีอะไรมาก
ใส่ลงไปแบบนี้เนี่ยนะเน้นเรื่องของความสะอาด

แต่ดิฉันเห็นนี่เขาใช้แบบเตาถ่านในการทำด้วยนะ

ทำให้ได้กลิ่นฟืนกลิ่นไม้ไง

เขาก็ขายมานะครับคุณภาพไม่เคยขาดตกบกพร่อง

ขนมไทยที่วางขายเนี่ยนะครับก็มีข้าวเหนียวมูล

หน้าสังขยาหน้ากุ้งหน้ามะพร้าว

ใบตองนี่เขาก็ต้องใส่อยู่แล้ว

ห่อใหญ่เลยล่ะ ลูกค้าที่นี่เขาก็ชอบนะเขาบอกว่าของที่เนี่ยเนี่ยสามารถทานข้ามวันข้ามคืนได้โดยไม่บูดนะ เราซื้อวันนี้ไปแล้วเราทาน
ถูกต้องแต่ถ้าเก็บไว้เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่ได้
วันเดียวสิคุณพอแล้ว

ลับของที่นี่ก็คือการนำข้าวเหนียวมาเกลี่ยให้บางบนใบตอง
แล้วก็มีเอากล้วยน้ำว้าเนี่ยน้ำว้าสุกเนี่ยนะ
มาวางห่อให้แน่นสุดท้ายนำไปนึ่งด้วยเตาถ่านนานถึงสี่ชั่วโมง
เป็นไงล่ะขั้นตอนพิธีพิถันขนาดไหน

ใช่แล้วแล้วก็ยกลงมาจากเตาพักให้เย็นแล้วก็หั่นเป็นชิ้น
ลุกกับมะพร้าวขูดที่นึ่งสุกพอดี

แพงขายในราคาสิบบาท
ถุงก็มีสองชิ้นกินให้อิ่มน้ำไปเลย
จากนี้ยังมีขนมไทยมงคลอื่นอีกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นเจ็ดสีขนมหม้อแกง
ขนมเม็ดขนุนทองหยิบทองหยอดฝอยทองข้าวเหนียวมะม่วง
มีปูก็มีและอีกมากมายร้านนะครับ
เขาเปิดขายตั้งแต่ตีสามจนถึงสามทุ่มของทุกวัน
นอกจากขายหน้าร้านแล้วยังรับทำขนมไทยส่งตามงานมงคลต่างๆงานวัดงานมงคลขึ้นบ้านมงคล

ใครที่สนใจโทรไปสั่งซื้อได้นะครับ

มีงานบุญอะไรต่างจะไปออกร้านก็ได้เหมือนกัน

จีเป้าคุณผู้ชมส่งไลน์มาเลยว่าทองหยอดน่ากินมาก
นี่แหละครับแต่ละอย่างนะทองหยอดมันจะหวานหอมนะ
มันจะนุ่มนะละมุนโอ้ยตายแล้วไม่ไหว

เอาแค่พอดีพอดีคือเราทานของขาวแล้วเราก็ต้องทานของหวาน
แล้วก็ของหวานที่มันมีประโยชน์มันก็มีเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะพาไปทานเต้าหวยน้ำขิง
มีประโยชน์มากช่วยขับลมด้วยน้ำขิงนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรฮอยอันมาจากเวียดนาม
เก่าแก่มากขายมากว่าหกสิบปีแล้วดูได้จากคนขายเลย
ว่าต้องเป็นสูตรที่อร่อยเด็ดมากนะคะ
นี่คือร้านเต้าหวยรถเข็นเล็กของคุณยายกุ๊กเลถีอายุเจ็ดสิบแปดปี
คุณยายเนี่ยเป็นเจ้าของต้นตำรับเลยนะคะ
ของเต้าหวยน้ำขิงสูตรหอยอันนี้
รสชาติก็จะหวานหอม
เนื้อเต้าหวยคุณเห็นไหมมันจะขาวนุ่มละมุนลิ้นละลายในปากเลยล่ะ
อะไรขาวเนี่ยเห็นไม่ได้เลยมีอาการแพ้ขึ้นมาทันที

แต่อันนี้มันนุ่มมันละมุนจริงนะคะ
คุณยายเขาเล่าให้ฟังว่าสูตรเต้าหวยฮอยอัน
มาจากการที่ตัวเองมีเชื้อสายเวียดนามอยู่แล้ว

ก็เลยทำเต้าหวยขายเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกมาสิบสองคนลูกได้ดิบได้ดีทุกคน
จนตอนนี้คุณยายไม่ได้ทำแล้วให้หลานทำ

ถูกต้องค่ะคือถ่ายทอดวิชาให้กับลูกหลานได้ทำ
เหมือนแบบต้นตำรับเป๊ะเลยนะคะ
เราก็เลยบุกไปถึงบ้านคุณยายไปขอดูสูตรเคล็ดลับกันหน่อย
คุณยายก็ไม่มีกั๊กไม่มีห่วงสูตรเลยนะ
คุณยายบอกให้ฟังว่าวิธีทำตัวเต้าหวยเนี่ย
ก็จะใช้ถั่วเหลืองซีกสิบกิโลกรัมนะคะ
เอามาแช่น้ำสัก๓๔ชั่วโมงก่อน
พอแช่น้ำเสร็จก็จะนำมาใส่เครื่องปั่น
เสร็จแล้วก็มากรองค่ะกรองแยกกากออกด้วย
ผ้าขาวด้วยถุงผ้านะคะ
นำน้ำถั่วเหลืองไปต้มในหม้อให้เดือดก่อน

เมื่อน้ำถั่วเหลืองเดือดประมาณยี่สิบนาที
ก็ยกลงมาใส่หม้อที่มีผงเจี๊ยกอละลายน้ำอยู่
เจี๊ยกอแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นสมุนไพรจีน
มีสรรพคุณเป็นยาเย็นค่ะให้ฤทธิเย็น
ช่วยทำให้น้ำถั่วเหลืองมันจับตัวกันเป็นก้อน

คือเต้าหวยมันก็จะมีลักษณะนุ่มลื่นค่ะ

ก็นำไปตักขายได้เลยง่ายมาก
สำหรับการทำน้ำขิงก็ไม่ยากค่ะ

จะใช้ขิงแก่ที่เป็นขิงสดเนี่ย
พอประมาณนำมาล้างแล้วก็ปอกเปลือกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ซอยขิงให้เป็นแผ่นบาง
หลังจากนั้นก็นำไปต้มกับน้ำตาลทรายแดง
ใบเตยให้มันมีกลิ่นหอมด้วย

ใครที่อยากจะไปลิ้มรสความอร่อยของเต้าหวย
ตำรับฮอยอันของคุณยายเนี่ยนะคะ
ไปกันได้เลยค่ะตั้งแต่ตีห้า
ตีห้าขายอยู่ที่ตลาดเช้าเทศบาล

แนะนำให้ไปตอนเย็นก็คือห้าโมงเย็น
หน้าสำนักงานปรายศนีย์ศรีศุกร์จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ
หวยนี่อร่อยนะดีต่อสุขภาพด้วย

นึกถึงอีกเมนูหนึ่งก็คือบัวลอย

ทานแล้วดีมีประโยชน์ด้วยนะ
จริงแล้วผู้สูงอายุหน่อยอาจจะชอบ

แต่ว่าขอแถมปลาท่องโกด้วยสองซอง

ขอสองทุกทีแล้วก็กินหมดคนเดียวทุกที
มีคุณผู้ชมส่งมาสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำใจ
น้ำใจ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ชอบมากอะ
บางคนบอกว่าช่วงนี้ขาดเงินขอยืมพิธีกรก่อนก็ได้ไหม
อ๋อพิธีกรก็ขาด

เอาล่ะคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปขานลุงนิ่งเลยแล้ว
เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อยกันดีกว่าในช่วงของตลอดกินวันนี้
จะพาไปที่ไหนไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ
นนทบุรี ของดีเมืองนน แค่นี้เอง จ้ะทุเรียนเหรอ

แต่จะพาไปทานอาหารจีนสูตรตำรับกวางตุ้ง
อร่อยด้วยแล้วที่สำคัญราคาไม่แพง
หาง่ายอยู่ตรงไหนของนนทบุรี
ไปติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับผมและรถคู่ใจคันนี้

ติดตามความอร่อยกันเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน
โอ้โหคุณผู้ชมครับเดินมาเจอแล้วร้านยูกินะครับ

ร้านยูกีเป็นร้านอาหารจีนดั้งเดิม
ต้นตำรับกวางตุ้งครับที่ถ่ายทอดเคล็ดลับความอร่อยมานานกว่าเจ็ดสิบปี
อยู่ข้างโรงหนังงามวงวานมีที่จอดรถสะดวกสบายข้างหลังร้าน
เมนูเด็ดของร้านนี้ที่ขึ้นชื่อก็คือบะหมี่เป็ดย่าง
และอีกหลายเมนูนะครับ
อยู่ข้างผมแล้วเจ้าของร้านนี่เป็นรุ่นที่สองแล้วนะ
สวัสดีครับป้ากำ ค่ะ
ความอร่อยของเป็ดเราเนี่ยมันขึ้นชื่อเป็นระดับตำนาน
เพราะฉะนั้นขายมานานกี่ปีแล้วครับเนี่ย

ปีได้แล้วนะความอร่อยของร้านเนี่ยผมบอกเลยนะ
เมนูที่วางอยู่เนี่ยคือเมนูยอดฮิตที่มาที่นี่ก็ควรจะต้องสั่ง
อย่างแรกก็คือนี่บะหมี่เป็ดย่างเพราะทุกอย่างเขาทำเองหมด
ตั้งแต่เส้น รวมไปถึงเป็ดย่างด้วย
เส้นของเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นอะไรยังไง

กรอบนุ่มที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีธรรมชาติสีไข่ของเขาจริงๆน่าทานเห็น ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทาน
เลยว่าแทบจะไม่ต้องปรุง อันนี้คือเมนูอะไรครับ ตีนเป็ดยัดไส้ มันห่อด้วยกุ้งสับแบบนี้ เอาลงกระทะทอดเลย ตีนเป็ดยัดไส้
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความกรอบ ค่ะ

เมนูต่อไปนะครับสตูลิ้นวัว ค่ะ
สูตรเก่าแก่ดั้งเดิมแล้วสตูลิ้นวัว

สรรมาเฉพาะน่องลายของวัวที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยเนื้อมันจะยุ่ยเลย

ก็มีกุ้ง ปลาหมึกกระเพาะหมูวุ้นเส้นกุ้ง
วุ้นเส้นผัดผักต่าง ทานแล้วเขาบอกว่าดีต่อสุขภาพ ค่ะ
ทานครบทุกเมนูแล้วอร่อยหมดเลยนะครับ
ซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยโอ้โหรสชาติมันกวางตุ้งจริงนะ
ที่ผมอยากจะแนะนำจริงเลยนะพอทานแล้วเนี่ยถูกใจมากเลยก็คือ
ตีนเป็ดยัดไส้ที่นี่เขาเลาะกระดูกเป็ดออกแล้ว
เหลือแต่กระดูกอ่อนที่มันเคี้ยวหนึบๆตรงเอ็นมัน ค่ะ

นี่สตูลิ้นวัวตรงลิ้นวัวเนี่ยนะมันมันนิ่มมากอะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนี่บะหมี่เป็ดจะแห้งหรือจะน้ำก็แล้วแต่ชอบ
แต่ส่วนตัวผมชอบทานบะหมี่แห้งนะ
ทานคู่กับสิ่งที่สั่งมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้ากันสุดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับร้านของเราเนี่ยจุดสังเกตมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
จะอยู่ตรงข้ามชินเขตหนึ่ง สี่แยกพงเพชร แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางซอยสามสิบสอง ได้ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า แปด เก้า แปด สาม ครับ อืม โทรมาสอบถามได้นะ ต้องขอขอบคุณมากๆ

จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ

อาหาร ตลอดกินไง

อยากดูอะไรอร่อยเนี่ย

แยกพงเพชรถ้าจะพูดว่าเป็นจุดสังเกต

โอ้โหไม่ไกลเลยมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาว่า

เอาล่ะใครที่เคยไปทานนะครับก็ลองไปทานกันอีก

แต่เราไปทานแล้วแนะนำว่าร้านนี้อร่อยนะครับ
ว่าไปทานแล้วบอกว่าดูรายการตลอดข่าวก็เลยตามมาก็ได้
เจ้าของร้านจะบอกเออเขายังไม่ได้จ่ายตังค์เลย

เอาล่ะคุณผู้ชมพักกันสักครู่
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปจิบกาแฟ

ฟังเพลงไม่ได้ฟังจากแบบว่าลำโพงลำโพงสมัยใหม่อะไรอย่างนี้นะ
ฟังจากแผ่นเสียงยุคเก่า

เดี๋ยวไปฟังกันไปจิบกาแฟกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพร้อมกับชิมเมนูจานด่วนที่อร่อยจนใครก็ติดใจกับร้านแป๊ะเชง
ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่อยู่ที่ตลาดชุมชนหัวตะเข้
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันสักครู่ค่ะ